โรยด้วยหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะครับเพราะว่า คอนเสิร์ตไม่จบนะฮะ
แล้วก็เรื่องก็ไม่จบคอนเสิร์ตไม่จบเพราะยุติก่อนถูกไหม
ครับ อ่าไทยรัฐบอกว่าฟันสองข้อหาผู้จัดบิ๊กเมาน์เทน
ปัดโยงการเมืองสั่งล้มอนุทินยันงานปีใหม่จัดได้เราไปดูโลกออนไลน์กันนะครับ
ที่เขาเปรียบเทียบการจัดงานต่างกับบิ๊กเมาเท่นเนี่ยว่าทำไมถึงจัดนะฮะ
ทั้งที่มีคนเนี่ยแออัดมากไม่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้าง
งานกาชาติที่ทุ่งศรีเมืองนะฮะที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ที่มีคนจำนวนมากเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตนะครับ
ด้วยความแออัดทีเดียวนะฮะรวมไปถึงการจัดงานฤดูหนาวปากช่อง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ในช่วงเวลาเดียวกันว่ายังจัดงานได้ตามปกติ
ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาไปเปิดงานนะครับ
แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยจึงถามกลับไปถึงการพิจารณา
มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ว่าสองมาตรฐานหรือเปล่า
แล้วยังมีตารางงานฤดูหนาวของจังหวัดนครราชสีมาที่มีคิวยาวไปจนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมด้วยครับ
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ที่โพสต์เฟซบุ๊กตำหนิการจัดงานคอนเสิร์ต Big Mountain นะครับว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่เว้นระยะห่าง
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยนำภาพของคุณอนุทินที่ไปร่วมงานมรดกโลกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยเนี่ย
มาแชร์ด้วย นี่ไงคือหลายคนตั้งคำถามกลับไปที่คุณอนุทินนะคะต้องยอมรับว่าท่านเป็นเบอร์หนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านเคยบอกว่าคือเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ต้องระมัดระวัง บิ๊กเมาน์เทนปิดได้
แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะไปเฉพาะที่งาน Big Mountain เนี่ยใช่ไหม
กาดจะตกทุกคนก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย
คุณอนุทินไปเองนะหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่ด้วย

โดยนายวิโรจน์ลักษณาอดิศรครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนำมาโพสต์ว่า
เวลาที่คุณอนุทินติติงงานคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เทนกรณีโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ผมไม่ได้พูดนะคุณวิโรจน์เขาพูดเขาบอกว่าไม่รู้สึกกระดากใจหรือว่าละอายใจอะไรเลยหรือ
นะครับเป็นการตั้งคำถามมาซึ่งนายอนุทินออกมาระบุถึงการสั่งยกเลิกงานคอนเสิร์ต Big Mountain บอกว่าหากการจัดงานวางแผนล่วงหน้าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่เกิดปัญหาขึ้น
พร้อมยืนยันว่าไม่มีเรื่องทางการเมืองมาเกี่ยวข้องเป็นการตัดสินใจในระดับจังหวัดนอกเหนืออำนาจของตัวท่าน
แต่ก็ได้มอบนโยบายไปเพียงว่าการจัดคอนเสิร์ตให้ระมัดระวัง ส่วนการจัดงานฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายคนอ้าวแล้วอย่างนี้จะจัดได้ไหมอะ
จัดได้นะครับนะฮะแต่ว่าให้มีการคัดกรองโรคนะครับแล้วก็รัฐบาลสนับสนุนอยู่แล้วถ้าคุณจะจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่ให้จัดแบบ
ที่สุดแล้วเมื่อวานนี้ค่ะตัวแทนจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดคุณวิเชียรจันทรโนไทยเนี่ยเป็นประธานของคณะกรรมการโรคติดต่อชุดนี้นะคะ
ได้มีการเข้าแจ้งความเอาผิดผู้จัดงานตามความผิด
ก็คือพรบควบคุมโรคซึ่งผู้กระทำผิดเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
เมื่อวานนี้เห็นบอกว่าแจ้งไปทั้งหมดสองข้อหาค่ะ
ทีนี้มีโอกาสพูดคุยกับพลตำรวจตรีพรชัยนลวัชชัย
เป็นผู้การจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้จัดงานคอนเสิร์ตและให้ยุตินะคะ
ซึ่งผู้จัดงานเนี่ยก็บอกว่าขอเวลาหน่อยคือเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะ
คือคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเนี่ยมีการสั่งให้ยุติ
มีการสั่งบอกว่าปิดพื้นที่ห้ามจัดแสดงคอนเสิร์ต
แต่ปรากฏว่าก็มีการจัดกันเดินหน้าจัด
เพราะผู้จัดงานเขามีการอุทธรณ์คำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
หลังจากนั้นค่ะสักประมาณสี่โมงเย็นของเมื่อวานเนี่ย
เขาก็เลยมีคำสั่งอุทธรณ์ออกมาบอกว่าให้ยืนตามที่ผู้ว่าประกาศ

แต่เวลามันลากมาคือคำสั่งอุทธรณ์ประกาศคือสี่โมง
แต่กว่าจะปิดได้เนี่ยคือสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เรื่องนี้เนี่ยผู้จัดงานบอกว่าคือก็พร้อมแหละพร้อมให้ความร่วมมือ

เพราะมีคนอยู่ในงานกว่าสามหมื่นคน

ก็กลัวว่าประชาชนเดี๋ยวจะลุกฮือแตกหือพร้อมกัน
อาจจะเกิดความโกลหนด้วยนะคะ
ทีนี้ผู้การจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไม่มีข้อยกเว้นนะคะ
พร้อมกับเดี๋ยวเตรียมเชิญผู้จัดงานคอนเสิร์ต
มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยค่ะ
ไปดูที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

ถึงแม้ว่าตอนนี้สบคบอกว่า
ไม่ใช่เป็นการระบาดระลอกที่สอง
แต่กระนั้นก็ตามยังไว้วางใจไม่ได้
เพราะเมื่อวานนี้ค่ะคุณเห็นตัวเลขหน้าจอไหม
พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่หกรายนะคะ
เป็นเพศหญิงอายุ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ปี สี่ ราย
เพศชายนะคะสองรายอายุยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เดินทางเข้ามาทางช่องทาง
ด่านสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง
เมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็มีการตรวจพบเชื้อโควิด๑๙
เมื่อวันที่สิบสองถึงสิบสามธันวาคม
โดยทั้งหกรายไม่มีอาการแล้วก็ไม่มีเรื่องของเสี่ยงสัมผัสด้วย

เข้าสู่สถานกักโรคที่รัฐจัดให้ค่ะ
อกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อในประเทศหนึ่งราย
เป็นเพศหญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะซึ่งรายนี้เป็นบุคลากรทางการแพท
แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้ป่วยรายที่สี่

ก็มีการพักอยู่ในห้องเดียวกับผู้ป่วยรายที่หก
ในวันที่ ห้า และวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ

ได้มีการไปเก็บเชื้อตรวจแต่ตอนนั้นไม่พบ
ก็เลยไปพักที่ที่กักตัวในโรงพยาบาล
กระทั่งวันที่สิบสองธันวาคมมีการตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็คราวนี้แหละมาพบว่าติดโรคโควิดสิบเก้านะคะ
เรื่องของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หรือจะจัดงานเฉลิมฉลองที่มีคนอยู่มาก
จะจัดคอนเสิร์ตหรือจัดอะไรก็ตามนะครับ

ไม่อยากให้งานของท่านถูกยกเลิก

อยากจะสนุกด้วยในสถานการณ์ที่มันยังมีโควิด สิบเก้า อยู่ด้วย

ต้องล้างมือเจลแอลกอฮอลต้องเว้นระยะห่าง
อย่าไปรู้สึกรำคาญแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันปีใหม่
คิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับในสถานการณ์ที่โลกเรายังเป็นแบบนี้

อดทนอีกหน่อยนะเราอดทนกันมาเป็นปีแล้ว อดทนอีกนิดเดียว ใช่

ใช่วัคซีนก็ยังไม่มี ถ้าเรากาดตกมันกลับมาอาจ
จะยุ่งมากกว่านี้ ใช่เศรษฐกิจก็พังด้วย ถามอีกคำได้ไหม ไปที่ไหน
ตอนนี้สแกนไทยชนะครั้ง
สุดท้ายเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เหมือนจะไม่ต้องสแกนเท่าไหร่แล้ว

ความเป็นห่วงเราจะได้กลับมาสดชื่นสดใส
แล้วก็ไม่ต้องใส่หน้ากากกันนะครับ